ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องแปลกที่อยากให้คุณผู้ชมได้ลองดูค่ะมีผู้หญิงท่านหนึ่งเข้าพิธีไหว้ครูและจังหวะที่ทำพิธีเธอเอนตัวแต่แบบเอนตัวไปข้างหลังเหมือนเอนได้ยังไงเหมือนไม่มีกระดูกสันหลังเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเองก็แล้วกันค่ะ
นี่นะคะก็เหมือนกับว่าเอ็นตัวแบบไปด้านหลังตัวอ่อนพูดคำนี้ดีกว่าขออภัยไม่มีกระดูกคงจะเกินไปเนอะตัวอ่อนมากนี่ตัวอ่อนมาก นี่ค่ะ แต่พอนำเสียนเทพชดามาครอบหัวเธอก็รำ ทีมข่าวของเราดูคลิปนี้แล้วพบว่าเป็นสำนัก ศักยันต์อาจารย์เครับ ขียวเทพทองอยู่ที่ธนบุรีนะคะ
ส่งคุณปียชาตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปเจอกับอาจารย์เขียวคนทำพิธีเลยค่ะ
อาจารย์เขียวบอกว่าคลิปที่ให้คุณผู้ชมดูไปอะค่ะ
เป็นพิธีไหว้ครูเจ็ดแปดปีก่อน
ศิษย์ผู้หญิงคนนี้ที่มีอาการแปลกออกท่าทางแบบนี้

ที่เกิดจากสภาวะจิตที่ระลึกถึงครูบาอาจารย์
ไม่ใช่ของขึ้นอย่าใช้คำว่าของขึ้น
จะมีการครอบเสียนห้าเสียน
คือเสียงพ่อแก่หมายถึงครูวิชาการ
ที่ให้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาตั้งแต่เล็กจนโต
เสียนเทพชดาหมายถึงเทวดาปกปักรักษา
ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล
เสียงพระพิคเนธหมายถึงปัญญาความรู้แก้ไขปัญหา
เสียนฮานุมานหมายถึงความขยันหมั่นเพียนว่องวัยปราศจากอุปสรรค
เสียงพระพิราบหมายถึงปราศจากหมู่มาร
และเห็นประคองเสียนเอาไว้ป้องกันไม่ให้เสียนตกพื้น
เพื่อไม่ให้เกิดความอับประมงคลกับผู้ที่ครอบครู
คืออาจารย์เขียวบอกว่าไม่ได้เตรียมอะไรกับลูกศิษย์นะ
ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องหลอกลวง
ก็จะเน้นเรื่องของการครอบครูลักษณะที่อธิบายให้ฟัง

การไหว้ครูหรือครอบครูของอาจารย์เนี่ย
ครอบครูหรือไหว้ครูเพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์
ที่สอนวิชาเรามาไม่ใช่บอกว่า
การสร้อยซอบพอแก่แล้วจะมีอิทธิฤทธิปฏิหาร
การครอบหนุมานจะได้ตีนกาเหาะเหิน
แล้วก็ของขึ้นมันไม่เกี่ยว

มันเป็นความเข้าใจผิดของมนุษย์
หลายหลายคนและหลายที่
บางที่บอกโอ้ยชอบและเสริมบารมีไม่ใช่
เขาให้คุณครอบเนี่ยเพื่อระลึกและเคารพในจิตวิญญาณของตัวเอง
ถ้าอ่อนช้อยนี่มันท่าโนราก็ได้นะ โนราอ่อนช้อยไหม
นี่แหละคือเทวดาก็ลงไม่ใช่ว่ายิมนักตกนักตกนักติดอะไรแล้วหรอก
เราเราต้องอธิบายเหตุและผลได้ อาจารย์ก็ฝากไว้อะ
สิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ความเชื่อ ความศรัทธา
แต่เชื่อผิดหรือศรัทธามากเกินไป มันก็ยุ่ง
อาจารย์เขียวมีโอกาสไปร่วมปลุกเสกพระเครื่องของขลังกับพระเกจิหลายครั้งค่ะ
ที่ผ่านมาร่ำเรียนกับครูบาอาจารย์สายกรรมฐานและสายปฏิบัติมาโดยตลอดไม่เคยรับเงิน
ก่อนจะมาเปิดสำนักก็ไปอยู่กับอาจารย์หนูกันภัยเป็นสิบปีนะคะ
ไม่ได้จัดงานไหว้ครูครอบครูมาสามปีแล้วอะค่ะ
เพราะว่าก็เป็นช่วงโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ